คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อนะคะสำหรับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ออกมาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็ออกมาโชว์ผลตรวจให้ได้ทราบก่อนใครเลยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งคุณพ่อคุณแม่เองนะคะไร้เชื้อโควิด สิบเก้า
และขอกักตัวเองต่อให้ครบสิบสี่วันซึ่งก็จะครบในวันที่สามเมษายนนะคะ
ต่อมาค่ะวันที่สิบเอ็ดมีนาคมแพรวาเนี่ยได้ไปร่วมกิจกรรมทำหน้ากากอนามัยที่ตึกแกรมมี่
โดยมีเพื่อนนักแสดงที่ร่วมกิจกรรมในวันเดียวกันก็คือแน็ตอนิพรโอมนิธิและน้องแพทนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทุกคนก็ได้โชว์ผลตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นลบ
นั่นก็หมายความว่าทั้งหมดนี้ไม่พบเชื้อนะคะคุณผู้ชม
ต่อมาวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะเป็นวันที่นักแสดงสาวเริ่มมีอาการและเริ่มจะมีไข้
ได้มีการประชุมที่บริษัทนาดาวโดยมีเพื่อนนักแสดงที่ร่วมประชุมในวันนั้น
โชว์ผลตรวจว่าไร้เชื้อโควิดก็คือบิลกิ้นพุทธิพงศ์และเบลสุพลนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่หลายคนเป็นห่วงก็คือมีภาพร่วมเฟรมกับน้องแพรวานิชาพัฒน์
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอผลตรวจกันอีกทีนึงนะคะ
จริงแล้วก็มีดาราอีกหลายคนนะที่ได้เจอเจอกับน้องแพรวา
ก็เดี๋ยวค่อยทยอยรายงานให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันแล้วกันนะคะ